มีรถคันหนึ่งพุ่งตกลงไปในคลองชมประธาน

ปรากฏว่ามีคนมาเห็นเหตุการณ์นะครับ
ตอนที่รถหงายท้องแล้วก็ลอยอยู่

คนที่เห็นเหตุการณ์ไม่สามารถช่วยคนที่ติดอยู่ในรถได้นะครับ
ทีนี้ญาติของคนที่ติดอยู่ในรถมาถึงจุดเกิดเหตุ
ร้องห่มร้องไห้นะฮะ แฟนเหรอ แฟนแฟนกับลูกสาว อ๋อนี่ลูกสาว
นี่แหละครับภรรยาแล้วก็ลูกสาว
ของผู้ที่ติดอยู่ภายในรถ
มาถึงจุดเกิดเหตุร้องห่มร้องไห้แล้วฮะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำ
พยายามที่จะงมค้นหาร่างผู้สูญหายที่ติดอยู่ภายในรถ
และรถที่จมลงไปก้นคลองประปา

ที่บางครูรัฐอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ช่วงสี่ทุ่มของเมื่อคืนนี้นะครับ
ตำรวจมีการตรวจสอบบริเวณริมคลองประปา
พบเสาหลักสะท้อนแสงริมถนน
ถูกชนล้มลงไปถึงหกต้นนะคุณ
มีรอยล้อรถพุ่งถลายลงคลองนะครับ
แล้วก็พบกันชนหน้ารถแล้วก็ป้ายทะเบียน
หมายเลขกไก่นหนูสี่ห้าศูนย์สามนนทบุรีตกอยู่

รถยนต์ลอยเคว้งอยู่ในคลองปลาปลา
แล้วก็จมลงไปตรงก้นคลองในที่สุดนะครับ
สอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือนายสมเกียจฤทธิพิทักษพงศ

คือขณะที่ผมขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ
ภรรยาผมซึ่งนั่งมาข้างเหลียวไปมองตรงคลองปลาปลา
แล้วบอกแบบนี้เอ๊ะนั่นมันเรือหรืออะไรที่มันลอยอยู่
มันเรือหรือรถกันแน่นะครับ
และทีนี้ยังเห็นแสงไฟของรถทั้งไฟหน้าและไฟท้ายติดอยู่
ตัวเขาเองรีบจอดแล้วก็ลงมาดู
ปรากฏว่านั่นคือรถรถแล้วมันหงายท้องแล้วคุณ
หงายท้องแล้วตอนแรกเขาตัดสินใจนะจะกระโดดลงไปช่วยแล้ว
แต่ก็ประเมินเรื่องของความลึกของน้ำคลองปลาปลาไม่ได้
เขาบอกคงลึกหน้าดูเลยแล้วสักพักหนึ่ง
รถคันดังกล่าวที่หงายท้องลอยอยู่นะฮะก็จมลงไปทันทีนะครับ
ตัวเขาเองนำกิ่งไม้มาปักทำตำแหน่งไว้ที่ริมคลอง
เพราะว่าจะได้รู้ว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่จมลงไปนะครับ
ก่อนจะรีบโทรแจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยนะฮะ ไม่มีอะไรเลยครับเสียง ไม่ทีแรกอะก่อนที่มันลงจมลงมา ไม่มี ไม่มีครับ
นะผมคิดว่าหรือเขาเปิดแต่เราไม่ได้ยินก็ไม่ไม่แน่ใจเขาก็มันมันค่อยๆดิ่งลงครับมันค่อยๆดิ่งหน้าลงไปเรื่อยๆ ครับผม ตำแหน่งยอดไม้ อ๋อ ตรงเนี้ยนะ เออเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
โดยทีมนักประดาน้ำเนี่ยคุณ
สามารถงมร่างผู้ตายขึ้นมาได้
โดยพบลอยไกลจากจุดที่ตกลงไป
คือประมาณหนึ่งร้อยเมตรห่างจากฝั่งราวสิบเมตรนะครับ
ทราบชื่อว่าเป็นนายพนัทอินทรภาณิชย์อายุหกสิบปี
แล้วก็เป็นกรรมการผู้จัดการโรงงานกลึงแล้วก็เชื่อมโลหะ
ซึ่งโรงงานอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะครับ

พังเสียหายกันชนหลุดไฟหน้าแตกนะครับ
ต่อมาภรรยาแล้วก็ลูกสาวของผู้ตายเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ

กับเป็นลมล้มพับไปแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจนะครับ
เรื่องต้นตำรวจคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอุบัติเหตุ

เดี๋ยวต้องไปดูนะกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
ไม่รู้ว่ารถคันนี้ขับมาเร็วขนาดไหน
เพราะลักษณะการชนไอ้เสาหลักที่อยู่ข้างคลองประปาถึงหกเสา

ภรรยาแล้วก็ลูกสาวของผู้ตายได้นิมนต์พระ
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณผู้ตายที่จุดเกิดเหตุนี้นะครับ
ก่อนเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดชมประธานบรังสฤษปากเก็ตต่อไปนะฮะ
ส่วนเรื่องของคดีและเรื่องของสภาพการเกิดอุบัติเหตุ